จากคู่เอกที่มีการชิงแชมป์เข็มขัดของไทยรัฐแล้วนะครับ
คู่รองครับก็ถือว่าเป็นไฮไลท์เหมือนกันเพราะว่า
มวยที่ชนะมาสามไฟล์ติดนั้นหารกล้าจะท้าชิงนะครับ
เจอกับมวยที่กระดูกแข็งโป๊กติดตามความเคลื่อนไหวได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ
สุดยอดแห่งการต่อสู้ศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
คู่รองดาบิแมทภาคอีสาน นักมวยไอคิวชั้นครูฝีมือสมชื่อแสนเหลี่ยม
ไข่ในหินของผู้ใหญ่ออสบ้านเจริญสุขนักชกผู้ซึ่งชอบยัดเยียดความปราชัยให้คนอื่น
เปิดโอกาสให้นักมวยรุ่นน้องขึ้นลิฟต์มาทาบชั้นปะทะราชสิงห์
ลูกศิษย์อาจารย์จุแห่งแคมป์โรงเรียนกีฬาโคราชลั่น
ไฟล์นี้ซ้อมดีสุดในชีวิตขอใช้ลูกตื้อท่าทรหดความบ้าบินเด็ดชัยรุ่นพี่
ส่วนช่วงนี้ไปดูข้อมูลจากกราฟิกอิเมอร์ซีฟกับเอกชุมพรครับ
เอาละครับมวยคู่นี้เป็นดาวิแมทภาคอีสานนะครับ
โคราชเจอกับบุรีรัมย์ครับนั่นหมายความว่าชัยชนะไม่ไปไหนกับสู่ภาคอีสานแน่นอนนะครับ
เอาละครับมาดูรูปร่างเทียบสัดส่วนจากกราฟิก immersive ที่ขึ้นด้านผมด้านข้างผมกันก่อนนะครับ
จะเห็นว่าส่วนสูงต่างกันชัดเจนซ้ายมือผมได้ลอยกว่าก็สูงกว่าถึงเจ็ดเซนติเมตรนะครับ
ได้หนุ่มได้สดกว่าขณะที่ขวามือผมจะได้เรื่องของหยักหนานะครับ
แล้วก็ได้เรื่องของประสบการณ์มวยกระดูกมวยเขาว่ากันว่าแหม่ต้มน้ำซุปไม่เปื่อยนะครับ
ปีนะครับมีลูกมีลูกมีเมียแล้วนะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวเกิดที่โคราชก็จริงแต่มาซ้อมอยู่ที่แปลงยาวฉะเชิงเซาครับ
มีผู้ใหญ่ออสบ้านเจริญสุขที่ดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับ
รายนี้นี่แหมเรื่องของฝีไม้ลายมือก็สมชื่อแสนเหลี่ยมเลยครับ
ช่วงก่อนหน้านี้ฟอร์มดีมากๆนะครับเก้าไฟต์สิบไฟต์หลังไม่แพ้ใครเลยครับ
เพิ่งมาสะดุดที่ราชดำเนินนะครับวันนั้นแพ้ให้กับขุมทรัพย์สวิตยิมซ้อม
รอรายการมานานแล้วนะครับ สองสาม เดือน เพราะว่าก่อนหน้านี้มีคิวขึ้นชกกับช้างศึกก็ถอน
มาชกให้ไทยรัฐสองสามอาทิตย์ก่อนก็ตกตาชั่งไปนะครับเจ้าตัวบอกว่าไฟต์นี้เต็มที่เต็มถังครับ
ขณะที่ซ้ายมือผมนะครับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชเป็นน้องชายของราชสีห์นะครับ
ก็เกิดที่โนนสุวรรณบุรีรัมย์ครับอายุ สิบแปด ปีครับเจ้าตัวเกิดที่บุรีรัมย์ก็จริงนะครับ
แต่ว่าซ้อมที่โรงเรียนกีฬาโคราชครับมีอาจารย์จุพยุงศักดิ์ที่ดูแลการฟิตซ้อมอยู่นะครับ
ไฟล์หลังนี่โชว์ฟอร์มไว้ดีนะครับชนะมารวดและเป็นการชนะน็อกทั้งหมดเลยนะครับ
เจ้าตัวเองเป็นมวยเข่าอาชีพครับแต่ว่าพอโตขึ้นเนี่ยเพิ่มเติมเรื่องของอาวุธมวยไทยหลากหลายมากขึ้นนะครับ
หมัดกับศอกรุนแรงมากๆมวยคู่นี้สดเจอกับเก๋าพี่ชัยสิทธิ์จานบี้ชอบใครไปฟังกันครับ
มุมแดงครับแสนเหลี่ยมเป็นมวยจังหวะฝีมือครับเตะเข่าแม่นยำฉลาดหลักเหลี่ยมดีลูกลูกหักล้มนี่เก่ง
ส่วนราชสิงห์เป็นมวยหนุ่มฟอร์มสดครับหมัดหมัดศอกรุนแรงสดขึ้นมา กระดูกกระเดี่ยวนี่อยู่ที่แสนเหลี่ยม แต่ความสดอยู่ที่ราชสิงห์ครับ
ไทยรัฐมวยดีดูฟรีไม่มีการพนัน